อย่างที่จังหวัดพิจิตรคนกลุ่มนี้เขาก็ไม่ท้อแท้
เพราะว่าเจอกับโควิดยังไงซะเราต้องสู้สู้แบบนี้ครับ
อดีตชาละวัน เธอลูกใครกันเราจักแม่จันแสนสอง พวงมาลัยผล

เป็นเชื้อชาติทายาทตะเภาทองอยากเป็นตะเข้ไว้รีทางน้องพากับวังทองเรา ของแน่นอน แนะนำผ่านสื่อด้วยครับเพจไพเราะตอนนี้
โอ้โห ลิเกลิเก
นี่แหละครับเป็นการแสดงลิเกแต่ไม่ธรรมดานะครับ

คล้องมาลัยออนไลน์ครับ
คล้องทางโทรศัพท์เหรอคะ?
ซี เอฟ ซี เอฟ คอนเฟิร์มพวงมาลัย

เราเคยไปกันแล้วจำได้ไหมล่ะ เยอะ จำได้ที่นั่นลิเกเยอะ
แล้วเขารวบรวมกันมาในยี่สิบคณะมาร่วมแสดงสดกันแบบนี้
ไปถามคุณตาวิรัติยื่นแก้วอายุแกเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนะ
แกเป็นนายก นายกอะไรฮะ
นายกสมาคมลิเกอำเภอตะพานหิน
แกเล่าให้ฟังว่าไอ้เจ้าโควิดสิบเก้าเนี่ยมันรังแก่ลิเกไม่เลิกไม่ลา
เราจึงต้องมาร่วมด้วยช่วยกันไลฟ์สดลิเกกันแบบนี้
ทางออนไลน์นะจะไลฟ์สดตลอดเดือนพฤษภาคมนี้เลย
ตั้งแต่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาคือห้าโมงเย็น
ผ่านทางเฟซบุ๊คแสงสว่างดาวร้าย
ใครชอบลิเกจดไว้แสงสว่างดาวร้ายครับ
แล้วนี่เขาเชิญชวนนะพ่อยกแม่ยกลุงยกปู่ยก
ปู่ย่าตายายหลานยกเอามาหมดในจังหวัดพิจิตร
ชมผ่านทางออนไลน์คือยังไงซะ
ไปเปิดดูแล้วก็ช่วยกันเพราะว่าพี่น้องลิเก
เกือบห้าร้อยชีวิตที่นี่เขาลำบากจริง
คนละสิบยี่สิบบาทอันนี้ผมว่าก็ดีเหมือนกัน
ไปดูกันเลยสำหรับที่นี่นะฮะลิเกที่นี่
ผมอยากให้คุณผู้ชมจดกันอีกที

แสงสว่างดาวร้ายเข้าไปแล้วก็เหมือนเราได้ชมลิเก